มาที่บ้านเราค่ะจังหวัดกระบี่ค่ะคุณบุ๊คค่ะ
เพราะว่าก็มีเรื่องชีวิตนะคะนาทีชีวิตที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันค่ะแล้วก็เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ตอนที่ไกด์เนี่ยค่ะไปช่วยนักท่องเที่ยวที่อยู่บนโป๊ะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยคลื่นยักษ์มาค่ะ ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะคลื่นยักษ์มาลูกเบอร์เรอเลยค่ะ
แล้วไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะคะว่ามันจะมามากขนาดนี้มาใหญ่ขนาดนี้

โอ้โหแล้วโป๊ะนี้คือถ้าเกิดยืนธรรมดาก็ทรงตัวยากอยู่แล้วนะคะ
มันก็ไหลไปตามกระแสน้ำค่ะครับทีนี้คลื่นใหญ่ก็อาจจะทรงตัวยากเลยค่ะ
แล้วเป็นการตัดสินใจของไก๊ในนาทีนั้นเลยวิ่งไปช่วยนักท่องเที่ยวค่ะ
ที่ยังเดินมาไม่ถึงฝั่งนี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงฝั่งแล้วเนี่ย
ก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะแล้วก็ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คค่ะ
มีคำถามฮะเป็นตายร้ายดียังไงฮะ
ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยทุกคนเลยนะคะอ๋อปลอดภัยทุกคน
แล้วก็นำมาซึ่งเสียงชื่นชมนะคะการตัดสินใจและความกล้าหาญของไก๊นะคะ
ไกด์นำเที่ยวอิสระ ซึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน เก้าโมงครึ่งของวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยไปรอรับนักนักท่องเที่ยวค่ะ จะพาไปชมความงามของท้องทะเลกระบี่ นะคะ ครับ
ที่ท่าเรือแห่งหนึ่งที่อ่าวนางตอนนั้นคลื่นใหญ่ซัดเข้ามาหาฝั่งอย่างแรงเลย
ทั้งที่คลื่นลมมันสงบอะค่ะก็ไม่มีใครคาดคิด
นักท่องเที่ยวก็ยืนรออยู่บนสะพานลอยน้ำกลับเข้าฝั่งมาไม่ได้นะคะ
คลื่นก็มาต่อเนื่องเลยเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบวิ่งไปช่วยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
หลังคลื่นผ่านไปนะคะอย่างที่บอกทุกคนปลอดภัยค่ะ
โชคดีมากเลยไม่มีใครได้รับอันตรายจากคลื่นแรงแบบนี้นะคะ
สินก็ไม่เสียหายก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุทุกอย่างมันดูปกติหมดเลย
ไม่มีท่าทีว่าลมจะแรงหรือพายุจะมาแต่อยู่อยู่เนี่ยค่ะ
ลูกยักษ์เลยค่ะคลื่นลูกยักษ์มาแบบนี้เลย
ต้องเตือนภัยกันหน่อยนะช่วงนี้นะฮะฝั่งทะเลอันดามันนะครับ
เพราะว่ามีมรสุมอยู่ที่มหาสมุทรอินเดีย
ก็ส่งผลให้ฝนตกในทะเลนะแล้วก็น้ำหนุนด้วยนะฮะ
เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตที่น้ำซัดหาดทรายนะครับ